เมื่อมีการพัฒนาของโทรศัพท์มือถือมากขึ้น
สิ่งสำคัญอย่าถือล่อตาล่อใจของมิจฉาชีพนะครับ
อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาแล้วนะ
ค่ะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการใช้รถใช้ถนนบ้าง

คนที่ขับรถอยู่บนรถเนี่ย
ต้องเติมน้ำมัน แน่นอนพอพูดถึงเรื่องแบบนี้แล้ว ครับ
คือนึกถึงตัวเองไงเมื่อเช้าเอ๊ะขึ้นแดงแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านไปได้ไหมเนี่ยถูกต้อง

มาฝากคุณผู้ชมด้วยติดตามพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมคะการเลือกน้ำมันให้เหมาะสมกับสภาพรถเนี่ย

เพราะว่าถ้าเลือกน้ำมันให้เหมาะสมกับสภาพรถแล้ว
รถของเราก็จะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้น
เพราะว่าน้ำมันนี่แหละค่ะที่เป็นส่วนสำคัญ
ที่จะช่วยต่ออายุเครื่องยนต์ของคุณ
ในวันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิธีการเติมน้ำมันกันค่ะ
การเติมน้ำมันควรดับเครื่องยนต์ขณะเติมน้ำมันเชื้อเพลิง

เชื้อเพลิงก็ทำหน้าที่ดูดน้ำมันส่งไปที่ห้องเผาไหม้ตลอดเวลา
แล้วพนักงานปั๊มเติมน้ำมันเบนซินให้
เชื้อเพลิงก็จะสูบเบนซินไปจ่ายในระบบหัวฉีด
แต่หากคุณดับเครื่องยนต์และพบว่าพนักงานปั๊มเติมน้ำมันผิดชนิด
คุณก็เพียงแค่ถ่ายน้ำมันออกจากถังเท่านั้นเอง
ซึ่งถือว่าเป็นการป้องกันความเสียหายร้ายแรงได้เป็นอย่างดีอีกทางหนึ่งค่ะ
ข้อแนะนำสำหรับการเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ถูกต้องและเหมาะสม
นั่นก็คือดับเครื่องยนต์ขณะเติมน้ำมัน
และลงจากรถไปเปิดฝาถังน้ำมันให้กับพนักงานปั๊ม
ฝาถังไม่ถูกวางมั่วจนมีสิ่งสกระปกติดมาในตอนที่ปิด
และหมดโอกาสที่พนักงานปั๊มจะลืมปิดฝาถังให้
พร้อมทั้งปิดโอกาสในการเติมน้ำมันผิดชนิด
และคุณยังสามารถตรวจสอบมาตรวัดได้อย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ